นี่คือหน้าร้านอาหารแห่งหนึ่งคุณผู้ชมครับในจังหวัดอุตรดิตถ์จับภาพตอนแรกก็คล้ายจะมีปากเสียงกันก่อนนะครับคุณผู้ชมครับ
หนึ่งในกลุ่มชายฉกรรจ์ที่มีมากกว่าเข้าไปตบพัวเข้าให้ฝ่ายตรงข้ามนะครับนี่แหละครับชนวนของการตะลุมบอลกัน
นะผมสั้นเกลียน คือเกินสิบคนเอาว่างั้นเถอะนะ คือมากกว่าทำร้ายอีกฝ่ายจนนอนนิ่งอยู่กลางถนนครับ
กระทั่งผู้หญิงซึ่งคาดว่าจะเป็นคนรู้จักของกลุ่มที่น้อยกว่าจะมาห้ามปรามเอาไว้
ซึ่งขณะนั้นเนี่ยหนึ่งในกลุ่มของผู้ได้รับบาดเจ็บเนี่ยนอนหมดสติไปแล้ว
ส่วนฝ่ายที่มีกำลังคนมากกว่าวิ่งข้ามถนนนะครับหายไปจากกล้องวงจรปิด
เหตุการณ์นี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสี่คนด้วยกันจำนวนนี้เจ็บหนักที่สุดคือในแซค
แซคอายุยี่สิบเจ็ดปีโอ้โหทั้งปากทั้งจมูกในเฟรมอายุยี่สิบเอ็ดปีครับ
ทั้งหมดมีบาดแผลหลายแห่งตามร่างกาย
เพื่อขอความช่วยเหลือและขอความเป็นธรรม
คือเขาเล่าบอกว่าเหตุเกิด ยี่สิบสาม มีนาคมที่ผ่านมา

ระหว่างนั้นเพื่อนของกลุ่มผู้ได้รับบาดเจ็บก็เต้น
เต้นแล้วไปชนเอากลุ่มคู่กรณี
มารู้ภายหลังว่าเป็นนักเรียนในสิบ
ค่ายทหารจังหวัดอุตรดิษฐ์นี่แหละ
แต่ตอนนั้นก็ไม่ได้มีเรื่องอะไรกันนะ

แซ็กแยกตัวจะกลับบ้านใช่ไหม
ปรากฏว่าเพื่อนในกลุ่มโทรตามให้นายแซค
กลับมาหาหน่อยกลับมาหาหน่อยแล้วบอกว่า
นี่กลุ่มนักเรียนในสิบมีปากเสียงกันเนี่ย

ก็พยายามพูดคุยพยายามเจรจาแต่อีกฝ่าย
กลับใช้กำลังทำร้ายก่อนอันนี้เขาอ้างแบบนั้นนะครับ
ก็เลยต้องป้องกันตัวนะครับแต่ก็สู้ไม่ได้ฮะ

ใช่ครับเสื้อที่เขาฝึกที่เขากินเลี้ยงครับ
เป็นชุดเขาครับอ่าครับชุดเขา
มาแล้วคราวนี้ก็ห้ามกันแล้วผมก็บอกพวก
พี่ผมขออะไรอย่างเงี้ยหยุดก่อนอะไรอย่างเงี้ย

เขาพูดว่าพอเพื่อนมึงทำพี่กูก่อนนะ
โดนเยอะผมไม่ทันได้ตั้งตัวเลย
แล้วผมผมก็งงว่าเขามาทำผมทำไมทั้งที่ผมไปห้าม
ไปคุยดีๆไปไกลเกลี่ยนะพี่แล้วเขาก็มาทำผม
นี่แหละครับคุณผู้ชมครับผู้เสียหายไปแจ้งความนะครับ
ไปแจ้งความแล้วก็มีผู้ใหญ่ของฝ่ายคู่กรณี
ไปเคลียร์กันในค่ายทหารเรียกว่าไปเคลียร์กันในค่ายทหารดีกว่า
มีการเรียกค่าเสียหายห้าหมื่นบาทครับแต่โดนต่อเหลือสองหมื่นห้าได้ไหม
โอ้โหต่อครึ่งหนึ่งเลยก็เลยไม่เอาดินะครับไม่เอา
จะขอสู้ตัวต่อตัวแล้วขอเตะหน้าทีนึงได้ไหม
อีกฝ่ายก็ไม่ยอมอีกตกลงกันไม่ได้ครับ
ทนายรณรงค์เปิดเผยบอกว่าคดีนี้แม้ว่าจะเกิดนอกเวลาราชการ
แต่อีกฝ่ายเป็นทหารต้องมีการตั้งกรรมการสอบสวนและลงโทษทางวินัย
ส่วนการเจรจาควรเกิดขึ้นในสถานที่เป็นกลาง
ไม่ใช่ในค่ายทหารทนายรณรงค์บอกแบบนั้น
เบื้องต้นนะครับเตรียมนำคลิปทั้งหมดนะครับ
ส่งไปให้กองบัญชาการกองทัพบกเพื่อให้ผบทบตรวจสอบเลยนะครับ
โอ้โหเรื่องถึงพบทบเลยเหรอเนี่ยนะครับ
ดูสิท่าน แบบนี้พฤติกรรมนี้เหมาะสมหรือเปล่านะครับ
อันนี้คือที่ทางทนายเขาจะยื่นไปให้ตรวจสอบครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็เป็นการทำร้ายร่างกายกันเช่นเดียวกันนะคะ